มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
สิ่งมีชีวิตเขาอยากจะข้ามถนนเราก็ต้องอนุญาตให้เขาข้ามนะ
งูเหลือมตัวใหญ่เลยค่ะยาวตั้งสี่เมตรนะคะ
เขาอยากข้ามถนนทุกคนก็ต้องจอดให้เขาข้ามนะคะ
และมีพลเมืองดีมาช่วยโบกเลย
ตำรวจไม่มาใช่ไหมเดี๋ยวโบกให้ค่ะโบกไปไปพี่ไปไปไปไป
พี่เขาข้ามได้อย่างปลอดภัยนะคะเนี่ยคนนี้มาโบกให้แล้ว
เอารถเอาเอาพี่เขาข้ามไปแล้วเอาโบกโบกโบกไปโบกมาค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าพี่เขาไปไหนต่อนะคะ
พี่เขาปลอดภัยค่ะเห็นไหมคะ
ข้ามถนนได้สำเร็จแต่ แต่ไปหาที่ปลอดภัยอยู่ค่ะ อ้าว

เขาจอดอยู่หน้าบ้านเขา ชัดเลยอะ
ไม่ใช่งูนะ ทะเบียน เหรอ อ๋อเนี่ยค่ะเขาเข้าไปอยู่ในรถคันนี้
และต้องเดือดร้อนนะคะถึงกู้ภัย
รถคันนี้ซึ่งจอดอยู่ข้างทางและพี่งูเหลือมเขาเขาย้ายที่จากจากกลางถนนเนี่ย
ซุกตัวอยู่คือรถของคุณอภิรักษ์น้อยไทย
ไม่ใช่เฉพาะทะเบียนรถอย่างเดียวทะเบียนบ้านด้วย
เอาไปรวมกันเอาไปคิดกันเองแล้วกันเนี่ยนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาบอกว่าผมทำงานยากจังเลยอะ
ใช้เวลาสองชั่วโมงนะโอ้นานนะนานนะปกติครึ่งชั่วโมงก็จับได้แล้ว
ใช่ค่ะกว่าจะเอางูเหลือมเพศผู้สี่เมตรตัวนี้ออกมาได้จากรถคันนี้
พอเอาออกมาต้องใส่ถังพลาสติกค่ะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ห่างไกลบ้านเรือนประชาชนออกไปเพราะมิฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะมาข้ามถนนอีกนะคะ
คุณอภิรักษ์บอกว่าเอาละเอาละงวดนี้ทะเบียนผมนี่แหละ
เบียนรถใช่ไหมนะครับ แล้วก็เลขที่บ้านด้วย ยาวมากนะครับ ยาวยาวสี่เมตรเนอะ